ในชุดกู้ภัยดับเพลิงที่เข้าไปแล้วน้องพอสเสียชีวิตแล้วก็คุณติบาดเจ็บ
เราได้คุยกับสามทีมกู้ภัยนะฮะที่อยู่ในชุดเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังในช่วงเวลานั้นนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ในช่วงที่น้องพอสเสียชีวิตช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ประธานชมรมบรรเทาภัยเฉพาะกิจก็คือนายกิติศักดิ์พวงบุภาบอกว่า
ต้องแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับน้องพอส
ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องพอสด้วย
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นวันเดียวกับที่ชมรมทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
เหตุตึกถล่มหมู่บ้านกิจสดานครที่วันนั้นมีนักดับเพลิงเสียชีวิตสามคน

ตอนนั้นอุณหภูมิมันสูงมากชุดป้องกันที่ใส่อยู่ไม่สามารถรับกับความร้อนได้
มีเสียงคนตะโกนบอกให้รีบถอยออกมาก็พยายามรีบออกมากันแล้ว
และต้องขอชื่นชมน้องพอสด้วยเพราะว่าเป็นคนที่มีสปิริตสูงมาก
ต้องถือหัวดับเพลิงเอาไว้นะครับถ้าปล่อยเนี่ย
ตอนที่รีบวิ่งออกมาแล้วไปปล่อยเนี่ยมันจะตะวัดแล้วก็ฟาดผู้คนที่อยู่ตรงนั้น
พอสจึงตัดสินใจถือเอาไว้แล้วก็ถอยออกมาเป็นคนสุดท้าย
ทำให้หนีออกมาไม่ทันแล้วก็เสียชีวิต
จิตวิญญาณของอาสาสมัครนะครับ คนที่ได้รับการฝึกฝนมาเนี่ยคือถ้าปล่อยหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดสะบัดทันที ถูกต้องครับถ้าปล่อยหัวฉีดเนี่ยสะบัด อ๋อมันแรงเนาะ
ทันทีอาจจะตีโดนตัวเขาได้เพราะฉะนั้นการถอยต้องถอยทั้งหัวฉีด แล้วเราได้เห็นอยู่แล้วว่าจุดที่พวกเราทำงานเนี่ย
เดินยังลำบากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครวิ่งล้มทันทีเพราะอยู่เราเรายืนอยู่บนก็ซากปรักหักพัง
โอ้ผมผมใจไม่ดีเลยเพราะว่าจริงแล้วสามเดือน
เราต้องบอกว่าอย่างนี้ทำบุญร้อยวันพอดีนะครับ
วันนั้นพอดีเลยแล้วตอนตีสาม

แล้วเราก็สูญเสียน้องซึ่งเราทำงานอยู่ในทีม
โดยเพราะตัวผมเองเนี่ยผมสนิทกับพี่ชายเขาเจ้าเพชร
เจ้าเพชรเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผมที่เรียนอยู่ใน คณะจัดการภัยพิบัติ
ที่มหาลัยนวมินทราธิราชแล้วน้องเพชรก็บอกว่าน้องผมเป็นอาสานะ
ก็เล่าให้ฟังตลอดนะครับแล้วการทำงานเราก็ทำงานร่วมกับน้องตลอด
ก็เจอน้องในหลายหลายเคส ซึ่งเราหดหู่ตอนนั้นออกมาข้างหน้า
ผมเช็คให้เด็กให้ทีมงานเช็คจำนวนคนครบปุ๊บเนี่ย
ยังทำอะไรไม่ถูกเลยนะตอนนั้นแต่ว่าพอเราเข้าไปถึงตัวเนี่ย
ไปดูให้ชัดเจนก็ เราก็คือเสียใจฮะเสียใจมากๆเพราะว่า
น้อง ไม่มีชีพจรครับแล้วก็อาการบาดเจ็บ
เท่าที่เห็นเนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยมันเยอะมากเยอะพอสมควร
ได้คุยกับเชฟอู๊ดด้วยนะครับเชฟอู๊ดชื่อสุริพงศ์อุบลแย้ม
เนี่ยครับช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เชฟอู๊ดบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย

สสปิริตยังมีแบบสูงมากถึงขั้นยังจับหัวดับเพลิงอยู่
เพื่อไม่ให้หัวดับเพลิงเนี่ยมันฟาดไปตีคนอื่น
คือตอนนั้นได้ยินเสียงคนบอกตะโกนให้ถอยออกมาแล้ว
แต่ว่าถอยไม่ทันจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นคนที่บันทึกคลิปนี้จะมีเสียงตะโกนบอกว่าให้ถอยให้ถอยเนี่ย
แบงค์บอกว่าผมนี่แหละตะโกนออกไป
แม้จะรู้ว่าเสียงที่ตะโกนออกไปเนี่ยด้วยกองเพลิงควันไฟอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
คือมันอาจจะได้ยินน้อยมากแต่ว่าพยายามตะโกนให้ดังที่สุดแล้วนะฮะ
ตอนนี้เสียใจมากที่พอสเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
คาดว่าได้ยินแต่ได้ยินแต่แบบเบาอาจจะไม่รู้ว่าสื่อสารเนี่ยสื่อสารอะไรออกไปผมก็เลยฝักมือบอกว่าไม่ไหวถอยถอยถอยไม่ไหวถอยออกมาสักพักน้องก็หันไป ก็เหมือนว่าจังหวะที่จะถอยออกมาแหละครับไฟมันก็ลุกขึ้นมาเลย
อย่างที่เห็นตามคลิป ถึงเวลาไม่นานประมาณสิบนาทีเนี่ยแต่อุณหภูมิตรงนั้นมันสูงมาก ชุดป้องกันที่เขาใส่ครบถ้วนคือตามถูกต้องมาตรฐานทั้งหมดแต่อุณหภูมิมันเกินที่ชุดจะรับได้
เพราะถ้าผมส่งสัญญาณช้าหรือว่ามีคนเตือนช้า
อาจจะมีผู้มากกว่านี้ครับผู้เสียชีวิตมากกว่านี้
เพราะจังหวะนั้นผมเห็นไฟมาพอดีก็เลยเตือนน้องทันทีครับ
ก็เสียใจครับเสียใจที่อาจจะเตือนน้องช้าไป
ตัวตัวของน้องพอร์ตเนี่ย ยังไม่มีใครเข้าถึง
อย่างที่บอกว่าตรงนั้นไฟมันแรงมาก

ที่ผมเข้าไปคือเจ้าหน้าที่ฝั่งด้านซ้าย
ที่เห็นว่านอนอยู่นอนอยู่แล้วไฟเบิร์น
ก็ไปอุ้มออกมาแบกออกมาครับ
แล้วก็มาส่งต่อให้หัวหน้าพี่ต่อง
พอเคลียร์คนเจ็บออกหมดก็เช็คจำนวน

ไฟตรงที่บอกว่ามันเป็นไฟลุกรุนแรงมันยุบลง
ยุบลงถึงจะได้เจอร่างน้องพอร์ต